ไปต่อกันที่วอเล็กบอลชายหาดกันบ้างนะครับ
ประเภททีมชายเนี่ยไทยสามจบอันดับที่สี่นะครับ
ช่วงเช้าการแข่งขันรอบรองชนะเลิศประเภททีมชายเหลือเพียงหนึ่งเดียวจากไทย
สิทธิภาพเท่าไหร่ก็แพ้ไปศูนย์ต่อสองเซตครับ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ทีมไทยสามครับหล่นไปชิงอันดับที่สามในช่วงบ่าย
ไทยก็ถือว่าแก้ปัญหาบอลแรกได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็สู้เต็มที่คุณผู้ชมครับ
สุดท้ายแพ้ไป หนึ่งต่อสอง เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ เก้าต่อสิบห้า
ทีมไทยสามก็จบอันดับที่สี่ก็ถือว่าเป็นทีมไทยที่ทำผลงานดีที่สุดนะครับ
ใน สี่ ทีมที่ส่งแข่งขันในรายการนี้นะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
เอาชนะราฮัมราฟี่กับอาโบฮาเมด มิซารีจาก อิหร่าน สองต่อหนึ่ง เซตนะครับ
ก็คว้าขออภัยครับเอาชนะอิราณไปสองต่อศูนย์เซตนะครับก็คว้าแชมป์ไปครอง
สำหรับทางด้านยูเครนส่วนทีมหญิงนะครับ แชมป์เนี่ยตกเป็นของไต้หวันครับ
เอาชนะวานูอาตูไปสองต่อหนึ่งเซตครับเซตแรกแพ้ไปก่อน สิบแปด
ต่อยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเซตที่สองเอาชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบันทึกการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้ทางไทยรัฐทีวี
ในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าถึงตีสามสี่สิบห้านาทีในวันนี้นะครับ
วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลา